คุณผู้ชมคะมีเรื่องของการโกงกันอีกแล้ว
คราวนี้เนี่ยมูลค่าความเสียหายเป็นพันล้านเลยนะ
ว่าเขาก็กู้เงินกันเวลากู้เงินก็ทำสัญญงสัญญามีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
แต่ปรากฏว่าถูกในทุนที่ปล่อยเงินกู้ปลอมแปลงเอกสาร
กลายเป็นว่าเนี่ยมูลค่าความเสียหายเป็นพันล้านแล้วคนที่เสียหายเป็นสิบสิบรายเลยนะคะ
เพราะว่าเขาไปกู้เงินกับในทุนนำหลักทรัพย์ไปค้ำประกัน
แต่ปรากฏว่าถูกปลอมแปลงเอกสารเป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ชม
เช่นเปลี่ยนจากการขายฝากเป็นขายขาด
ปลอมแปลงเป็นผู้มีอำนาจลงนาม
แล้วก็ทำให้ทรัพย์สินกลับตกไปเป็นของผู้ให้กู้ด้วยการช่อโกง
ไปกู้เงินกับในทุนคู่กรณีหกสิบล้านค่ะ
ก็นำมูลค่าหุ้นกว่าร้อยล้านบาทไปเป็นหลักทรัพย์โรงแรมย่านสุขุมวิท
มูลค่าประมาณแปดร้อยล้านบาทไปค้ำประกันเงินกู้

ให้นายทุนเงินกู้คู่กรณีเป็นคนมีอำนาจลงนามในบริษัทเฉยเลยนะคะ
ลองฟังเสียงผู้เสียหายดูกันหน่อยค่ะ เราจ่ายเงินเข้าไปครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังยึดหลักทรัพย์เราอยู่นะฮะ ยึดหลักทรัพย์เราไม่ยอมคืน และยังปลอมแปลงเอกสารกับทางราชการโดยมาเปลี่ยนกรรมการของบริษัทอินเตอร์โดเมสติกนะฮะอำนาจกรรมการ

กู้เงินกับในทุนรายเดียวกันกับคนเมื่อสักครู่อะค่ะ
นายสุวนิชห้าสิบเจ็ดล้านบาท
แต่ได้รับเงินจริงสี่สิบล้านบาท
โดยมีการขายฝากห้องชุดคอนโดมิเนียม
ห้องมูลค่าเกือบสองร้อยล้านบาท
แต่ปรากฏว่าถูกปลอมแปลงเอกสาร
เป็นการขายขาดห้องชุด
ในราคาที่ได้เงินไปแค่สี่สิบล้านบาทเท่านั้นค่ะ
มันก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เหมือนกัน ปล่อยดอกเบี้ย สอง บาท ซึ่งมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว ซึ่งท่านนายกท่านก็ปราบปรามเรื่องนี้อยู่แล้ว แถมยึด
ของเราไปจากขายฝากกลายเป็นขายเสร็จเด็ดขาดโดยสมคบกับเจ้าหน้าที่ที่ดินในสาขาธนบุรีค่ะดิฉันจึงตอนนี้ก็จะทำดำเนินการกับเขาทุกวิถีทางเพื่อความยุติธรรมเพราะทรัพย์สินดิฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้วค่ะ เขาเป็นคนเอาของฉันไปหมดเลยค่ะ

เพื่อความยุติธรรมกลับคืนมา
นอกจากนี้นะคะได้มีการเปิดเผยพฤติกรรมของ

ร้อยละยี่สิบสี่ถึงร้อยละสามสิบต่อปี
ผู้กู้ไม่รู้ก่อนทำสัญญา
ซึ่งก็พบว่าผู้เสียหายที่ถูกในทุนเงินกู้
รายเดียวกันช่อกงในลักษณะแบบนี้เนี่ย

รวมมูลค่าความเสียหายเป็นพันล้านบาทเลยค่ะ